คุณผู้ชมฮะคดีหวยสามสิบล้านยังต้องติดตามกันต่อนะครับ
วันนี้ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฮะ
คลิปเสียงครูพูดเองไม่ถูกหวย

ตอนนี้กองปราบปรามกำลังเร่งทำงานแล้วนะ

มีการสอบปากคำพยานใหม่
บกปอทคือปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี

ย้อนเอาข้อมูลที่มีการพูดคุยทางโทรศัพท์
ระหว่างครูปรีชากับนางสาวรัตนาพรแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ที่เป็นการโทรคุยกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

บอกว่าสิ่งที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้ที่สุดคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
อันนี้มัดตัวถ้าฟังเสียงแล้วจะรู้หลักฐานที่ปรากฏทางเทคโนโลยีเนี่ย
มันระบุอยู่แล้วว่าใครทำอะไรอย่างไร
พูดคุยอะไรกันรวมถึงไลน์ของหมวดจรูน
ก็จะต้องไปรื้อดู มันจะลื้อได้ไหมคุณ ไลน์ที่พูดคุยกันในช่วงนู้นนะพฤศจิกายนนู้นนะ ใช่ ได้ค่ะ
ตำรวจทำได้ทุกอย่าง จริง รอ

โอ้โหนะฮะก็เป็นความคืบหน้าครับเมื่อวานที่กองปราบเนี่ยเอามาดูของฝั่งหมวดจบรูนก่อน
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล นางลาวัลย์วิมูลภรรยา และเครือข่ายมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
เดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
หลังจากที่คณะกรรมการสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดตั้งข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจร
คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
โดยร้อยตำรวจโทจรูลยืนยันว่าลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก เป็นของผมจริง

ไม่ว่าผลการพิจารณาคดีจะออกมาในทิศทางใดก็พร้อมยอมรับการตัดสิน
ฟังอีกไหมคุณ ฟังเสียง คำยืนยันอีกไหม ฟังทุกวันเลยนะ ฟังอีกก็ได้ ฟังฟัง ฟังอีกฟังอีก ค่ะ ฟังทุกวัน แกก็พูดเหมือนเดิมทุกวัน จากที่แถลงบ้างทั้งจากอะไรบ้าง สรุปว่า ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาผมอย่างเดียวนั้น แล้วมันจะเป็นน้ำมันจะได้รับความเป็นธรรม
ฟังทุกวันแกก็พูดเหมือนเดิมทุกวัน
พยานให้ผมหรอกเพราะว่าที่ผมไป
ไม่มีใครรู้จักผมเลย แล้วผมก็ไม่ได้ไปซื้อ กับแม่ค้าคนไหนที่เป็นประจำไม่มีใครจำผมได้อยู่แล้ว
ผมเป็นคนนำมามอบมอบให้เองอีกต่างหากผมเป็นคนเสนอมาเองว่า หลักฐานอะไรต่างๆโทรศัพท์อะไรผมยินดีที่จะให้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
นี่แหละครับก็เป็นการร้องทุกข์เมื่อวานไปตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้านะ
ไปร้องทุกข์กับทางด้านพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยครูปีชาก็บอกใครจะตรวจสอบอะไรหรือว่าตำรวจบกปทจะกู้ไฟล์คลิปวิดีโอและแชทไลน์ของตน
ไม่รู้สึกหนักใจเลยพร้อมเตรียมพยานสามปากให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำด้วยครับ
เพิ่มเติมให้ด้วย มีหลักฐานให้ด้วย ใช่ฮะ เออฮะ
ทางด้านพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พอได้รับคำร้องมาแบบนี้ก็บอกว่าสาเหตุที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอนย้ายคดีนี้มายังกองบังคับการปราบปราม
เนื่องจากเป็นคดีที่รับความสนใจจากสังคมและตำรวจในพื้นที่มีข้อจำกัดหลายอย่าง
เกรงว่าคดีจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้นะครับ
จากนี้ก็บอกว่าคดีนี้รวบรวมข้อมูลต่างไว้หมดแล้วไม่ใช้ความเชื่อเข้ามากำหนดการทำงาน
ต่อไปนี้จะไม่ใช้ความเชื่อและกำหนดการทำงาน พยานหลักฐานต่างๆ ต้องอ้างอิงจากสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์
หลังจากนี้จะตั้งระดับรองผู้บัญชาการนะคะมาเป็นหัวหน้าทีมสอบสวน

ขณะที่ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
บอกว่าจะเอาหลักฐานเด็ดไปมอบให้กองปราบเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยว่าหลักฐานที่นำมามอบให้กับตำรวจกองปราบนั้นเป็นหลักฐานสำคัญมากครับ
ที่สามารถกระชากหน้ากากขบวนการนี้ได้
มีทั้งคลิปเสียงภาพไทม์ไลน์ลำดับเหตุการณ์สำคัญของเรื่อง
และสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีความชัดเจนแน่นอน
เป็นคลิปเสียงระหว่างครูปีชากับแม่ค้า
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยสนทนากันว่าไม่ได้รับลอตเตอรี่มา

ครูก็บอกว่าเรียกทางแม่ค้าว่าเธอนะครับ
ก็บอกเธอไม่ได้เอามาให้ฉันห้าสามสามเจ็ดสองหกอะ
สั่งแม่ค้าก็บอกก็หนูให้ครูไปแล้ว
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นข้อความที่มีการสนทนากันเนี่ย

ต้องบอกเลยว่าวันนี้หมดเวลาของครูแล้ว

แต่ผมมั่นใจว่า กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ

ได้มีการกู้ไฟล์ต่างๆได้มามากแล้วนะครับ
แล้วผมมั่นใจว่าคดีนี้สัปดาห์หน้าเนี่ย

ก็เป็นคำพูดเดิมของนายอาชิริยทรัพย์
นายอัจฉริยะ นายอัจฉริยะ
ก็บอกหมดเวลาของครูแล้วนะครับ

ฝั่งครูนะคะครูปรีชาไคร่ครวนครูชำนาญการพิเศษเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปสอนหนังสือไปทำงานตามปกติแหละ
แต่ได้พูดถึงคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทให้กองปราบเข้าไปดูแลแทน
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่เจ็ดบอกว่า
ก็ยินดีนะเป็นกระบวนการการทำงานของตำรวจตัวเองเหมือนเดิม
มั่นใจในความจริงเพราะยืนยันว่าหวยสามสิบ
ล้านเป็นของตัวเอง
ตอนนี้ไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้หนักใจอะไร
แต่กลับรู้สึกสบายใจและมั่นใจในสิ่งที่มีอยู่ด้วย
แล้วก็จะโต้นายอัจฉริยะว่ายังไงนะฟังครูปีชาหน่อยครับ
ไม่หนักใจเลยครับสบายครับ สบายใจด้วยครับ
ของจริงครับไปที่ไหนก็เป็นของจริงของแท้นะครับ
เราไม่กลัวอะไรเลยแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เรามี
ของจริงต้องปกตินะครับถ้าของไม่จริงก็ต้องวิ่งไปวิ่งมา

ส่วนที่นายอัจฉริยะนะฮะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรม
ประกาศให้เวลาครูในการกลับใจ

ครูหมดเวลาแล้วอะไรเนี่ยครูปีชาบอกว่า
แล้วนายเป็นใคร นายอัจฉริยะเป็นใคร
ถึงมาบอกว่าจะให้เวลาครูขอให้เวลาเขาเถอะ
เตรียมข้อมูลไปเตรียมหลักฐานที่มีอยู่เถอะ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการของศาลจะดีกว่าไหมจ๊ะ

ตอนนี้มีกระแสข่าวรายงานข่าวออกมานะครับ

จะนำสำนวนการสืบสวนของพันธ์ตำรวจเอกภูมิน

ที่ทำงานร่วมกับกลุ่มงานสนับสนุน
บกปอทปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี
เอาประเด็นนี้ขึ้นมาสอบสวนแกะรอยทางเทคโนโลยี

นั่นก็คือคลิปการสนทนาระหว่าง
นางรัตนาพรสุภาทิพย์แม่ค้าขายสลากที่ถูกรางวัล
โทรมาหาครูปรีชาสองครั้ง

เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า
ดูไทม์ไลน์นี้ดีนะ
นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งพฤศจิกา

คลิปเสียงใจความสำคัญคือนางรัตนาพรแม่ค้า
โทรบอกครูปีชาด้วยน้ำเสียงที่เล่นทีจริงว่า

จำได้ว่าบนแผงของฉันเนี่ยมีเลขรางวัลดังกล่าวอยู่ อ่า

แต่เมื่อรับโทรศัพท์แล้วครูปรีชากลับปฏิเสธบอก

ฉันซื้อมาอีกหมายเลขหนึ่ง โดยในคลิปนั้นนะฮะนายปรีชาได้ระบุ
หมายเลขของตนเองอย่างชัดเจน
และนางรัตนาพรโทรย้ำคุยกับนายปริชาถึงสองครั้ง
เมื่อเย็นวันที่ สอง พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งด้วย
ตอนนี้ตำรวจกองปราบจะใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีด้วย
เพราะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับ
และอีกข้อมูลหนึ่งก็คือครูปีชาก่อนหน้านี้ให้การบอกว่า
หลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแม่ค้าเป็นคนโทรไปหาครูปีชานะ

มันจะตรงกันไม่ตรงกันอะไรยังไง
ดูกองปราบเขาทำงานกันต่อนะครับ

ไม่น่าจะนานไม่น่าจะนานบอกว่า
หมายถึงคุณอัจฉริยะบอกว่า
ถ้าถึงกองปราบแล้วน่าจะอีกประมาณไม่เกินสองสัปดาห์
แล้วคุณอาจริยะกำหนดได้เลยไหม
หรือว่าต้องดูหลักฐานต่างที่กองปราบเขาต้องรวบรวม
รวจทำงาน